ดูคดีจับยาเสพติดนะคะ
ตำรวจศุลกากรหนองคายเนี่ยจับสาวลาวท้องเก้าเดือนได้
ก็ซุกซ่อนยาบ้าค่ะ
แต่ว่าซุกซ่อนเอาไว้ที่อวัยวะเพศของตัวเองนะคะ

โดยจะเอายาบ้านไปส่งให้กับเอเย่นคนไทย
ที่ว่าจ้างเพราะต้องการหาเงินไปคลอดลูกค่ะ
ยาบ้า หนึ่งพันหนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เม็ดก็เป็นของกลางที่เจ้าหน้าที่ศุลกากรหนองคายตรวจยึดมาได้
จากนางแสงเพชรพิมสอนวัย สามสิบสาม ปี
ชาวบ้านโพนไซแขวงเวียงจันทร์สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวนะคะ
ก็ไปจับได้ขณะที่นางแสงเพชรลงจากรถโดยสาร
แล้วก็เข้าสู่พิธีการผ่านแดนบริเวณด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยลาว
คือเจ้าหน้าที่เขาเห็นพิรุษดูลักษณะแล้วเอ๊ะเหมือนมีพิรุธก็เลยขอตรวจค้นหน่อย
นางแสงเพชรก็ยอมรับสารภาพออกมาเองว่าซ่อนยาบ้าไว้ในตัว
แล้วก็ยังบอกด้วยนะคะว่ารับจ้างมาจากคนลาวด้วยกันนี่แหละ
ที่ให้เอายาบ้าไปส่งให้กับคนไทยที่ท่ารถโดยสารในอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู
ทำแล้วจะได้ค่าจ้าง สองหมื่น บาท เธอบอกว่ายอมทำงานนี้เพราะว่า
อยากหาเงินไว้ใช้จ่ายในช่วงคลอดลูกค่ะ ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
นี่เป็นครั้งที่สองแล้ว โดยครั้งแรกเนี่ยได้รับเงินค่าจ้าง แปดพัน บาทค่ะ
นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังได้สนที่กำลังขยายผลเข้าจับกลุ่มนายเสือลาดบัวขาววัย ห้าสิบสี่ ปี
แล้วก็นางดาราลาดบัวขาววัย สี่สิบห้า ปี สามีภรรยาชาวจังหวัดหนองบัวลำพู
ซึ่งก็เป็นคนที่นางแสงเพชรเนี่ยให้การซัดทอดว่าจะไปส่งยาให้
จากการสอบสวนทั้งสองคนก็รับสารภาพนะคะ
นางดาราบอกว่ามีนายเจมส์อายุประมาณสักยี่สิบปีเป็นวัยรุ่นระแวกบ้านใกล้กันนี่แหละ
จ้างให้เธอมารับคนไปส่งที่ป่าช้าท้ายหมู่บ้านแล้วจะให้เงิน
พัน บาท ก็ทำแบบนี้มาสองครั้งแล้ว โดยไม่รู้จริงๆว่าเป็นการส่งยาเสพติดค่ะ
ซึ่งล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็ได้ส่งตัวผู้ต้องหาให้ตำรวจภูธรเมืองหนองคายดำเนินคดีต่อไป